ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะจะบอกว่าข่าวแรกวันนี้
ผู้ไม่พูดถึงคู่นี้ไม่ได้เลยนะ
จะพาไปดูวงการลูกทุ่งนิดนึง

คู่ขวัญเหมือนที่คุณใบตองพูดนะคะ
คู่นี้เนี่ยบอกเลยว่ามาแรงแซงทุกทาง

จินตลาภูลาภแล้วก็ลุงพลค่ะ
แม้จะมีกระแสแอนตี้ลุงพลอยู่บ้าง
อันนี้เราก็เอาความจริงมาพูดกันนะเออ
แต่ก็ไม่ได้ทำให้ยอดวิวเพลงเต่างอยเวอร์ชั่นใหม่นะคะ

เลยขอคว้าตัวมาอัปเดตถึง feedback เพลงเต่างอย
รวมไปถึงงานโชว์ตัวแบบมาเป็นแพ็คคู่เลย
และแพลนเพลงใหม่ที่ทำด้วยกันจะเป็นอย่างไร

หลายคนฝากถามจะมีซิงเกิลด้วยกันอีกไหมคะ ค่ะ

ว่าจะโอกาสแบบไหนเนาะเพราะว่า
ว่าจังหวะตรงกันไหม
แล้วจะมีงานคู่กันอีกไหมคะงาน ค่ะ

เพราะว่าก็ว่าเดี๋ยวรอดูไปเรื่อยแต่ตอนนี้ยังอยู่

แต่ว่าคิวลุงก็ไม่ว่างแต่คิวหนูว่าง

ลุงพลเดี๋ยวนี้กลายเป็นคิวไม่ว่างแล้วรู้สึกไงบ้างคะ
ก็จริงแล้วก็คิวก็ไม่ได้เยอะอย่างที่ว่าแล้วนะ
แต่ว่าเรื่องอีกอย่างแล้วก็ห่วงเรื่องเรื่องคดีด้วยครับครับใช่ครับ
เพราะว่าทุกอย่างมันยังไม่ลงเอยครับ
ทุกอย่างลงตัวนะแฟนคลับเดี๋ยวได้ฟังกันแน่จ้า
ก็มีเพลงที่ไปเข้าห้องอัดเมื่อวานครับ
ก็มีเพลงของอาจารย์เพชรสหรัฐเป็นคนแต่งให้ครับ
ก็อัดเสียงเรียบร้อยแล้วครับ

เป็นเพลงความจริงในใจครับ
ที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยได้พักผ่อนทำให้เสียงแหบ
แล้วก็พอเมื่อวานก็เออฝืนไป
เพราะว่าเราก็ไม่เต็มร้อยเท่าไหร
เพราะว่าคนที่มาให้กำลังใจที่บ้านมันเยอะ

ก็น่าจะอยู่ที่อาจารย์เพชรนะครับว่า
ท่านจะทำเสียงทุกอย่างมาโอเคทุกอย่างแล้วก็จะ
อะรอดูเพลงต่อไปนะคะรอฟังกันด้วยแล้วกันนะคะ
ความจริงในใจค่ะแต่ตอนนี้เมื่อกี้เช็คยอดวิว
คุณใบตองเมื่อกี้เต่างอยไปเท่าไหร่แล้วนะ